ไปค่ะคุณผู้ชมทั้งกลัวทั้งหวาดเสียว

ขับกระบะมาแล้วมาเจอด่านตรวจ
แล้วคุณเขาหนีหนีโดยการที่ขับย้อนสอนมาครึ่งกิโลกว่า

ท้ายที่สุดตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ลุ้นอยู่ค่ะว่าตัวเลขจบอยู่ที่เท่าไหร่
คุณถามว่าคนอะไรถึงบ้า ดีเดือดได้แบบนี้บ้า ดีเดือด
คนเมาไงไป ดูพร้อมกันค่ะ กินเหล้าหรือเบียร์ เหล้าครับ ยอมรับ กินเบียร์ไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ยเบียร์เนี่ย เบียร์เพิ่งเริ่ม เบียร์เพิ่งเริ่มแต่เหล้านี่จืมแล้ว ไม่ได้เมาเบียร์ ร้อยกว่าเลยเว้ย โอ้โห ไม่ โอ้โห ร้อยโห ยังไม่หยุด
ลงสามร้อยน่ะ ยังไม่ยอมหยุด ยังไม่ยอมหยุดหรอก โอ้โห โอ้โหทะลุทะลวง

ว่าเลขวัดปริมาณแอลกอฮอลมันจะไปหยุดที่เท่าไหร่

กว่าคุณ สองร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

เมาไหม เมามากเสียงเพี้ยนไปหมดค่ะคุณผู้ชม

แล้วเนี่ยตำรวจยังบอกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหทะลุทะลวงทะลุทะ
คือตัวเลขมันพุ่งปรี๊ดจริงค่ะคุณผู้ชม
จริงฮะแล้วเขาบอกว่าแหมพี่กินเบียร์มานิดเดียวเอง

เออนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นเนี่ย

ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาขับกระบะสายตรวจนั้นไล่ตามรถกระบะคันนี้

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสำรงเหนือที่สมุทรปราการ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกระบะคันนี้
เขาขับย้อนสอนมานี่ครึ่งกิโลกว่านะ
ท้ายที่สุดไปตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
แล้วในรถมีผู้ชายอยู่สามคน
นายพัชรพลเกิดเพชรที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะ

ตำรวจก็ตรวจค้นในรถว่าในรถมันมีอะไรที่มันผิดกฎหมายไหม
ยาเสพติดมีหรือเปล่าไม่มีนะ
เจอขวดเบียร์แก้วเบียร์
ใส่เบียร์เอาไว้วางที่ตรงที่วางแก้วคอนโซลหน้ารถนะคะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวสามคนนี้มาวัดแอลกอฮอล

แหมเขาบอกว่าคือผมอะเมาแล้วก็เลยนี่ไง
นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขากล้าทำอะไรที่มันบ้าดีเดือดแบบนี้

ถ้าผมไม่ย้อนสอนเดี๋ยวผมถูกจับแน่

แหมไอ้เราย้อนสอนแบบนี้ยิ่งมีพิรุธใหญ่เลย

ย้อนสอนก็โดนจับอยู่ดีค่ะคุณผู้ชม

เขาก็บอกว่าเขาดื่มจากที่โรงงานมาก่อน
พอขากลับปั๊บเนี่ยเล่าแล้วใช่ไหม
เอาแวะซื้อเบียร์ดื่มมาในรถก่อนจะกลับถึงบ้าน
แล้วพอมาเจอตำรวจตั้งด่านกลัวไงว่าจะโดนจับ
เอายังไงดีย้อนสอนเลยละกันค่ะ
เบื้องต้นก็โดนไปสามข้อหา

ขับรถประมาทโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
แล้วก็หลบหนีตำรวจในการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่นะคะ
อีกคดีหนึ่งมันต้องมีสิคุณดื่มบนรถน่ะ ทั้งคนขับคนนั่ง อะไรคะ

ใช่คือนอกจากขับขณะมืนเมาแล้วใช่ไหม
ขับประมาทแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไหมนะคะ
เพราะว่าดื่มเหล้าบนรถแน่นอนก็ต้องส่งตัวทั้งสามคน
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อนะคะ ครับ